คุณผู้ชมคะตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูที่สามเหลี่ยมดินแดงกันหน่อยค่ะ
ว่าสถานการณ์การชุมนุมณขณะนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ

ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สวันนี้นะคะ
ที่นัดรวมตัวกันที่แยกดินแดงตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
วันนี้กลุ่มทะลุแก๊สก็มีการเปลี่ยนแผนนะคะใช้วิธีการดาวกระจายค่ะ
โดยได้ทำกิจกรรมกันนะคะตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ก็มีมวลชนมารวมกันที่ถนนวิภาวดีประปรายนะคะรวมกันเป็นจำนวนไม่มากนะคะ
จากนั้นค่ะก็มีการดาวกระจายไปตามจุดต่างสามจุดนะคะ
ก็คือบริเวณซอยมิตรมัยตรีสองนะคะ
แล้วก็ตรงสวนวิภาวดีที่ จะมุ่งหน้าไปทางกระทรวงแรงงานค่ะ แล้วก็ตรงแยกดินแดงนะคะ
แต่ว่าวันนี้นะคะการมารวมตัวกันของกลุ่มทะลุแก๊สก็มีมวลชนไม่มากค่ะ
ทำให้ ไม่สามารถที่จะ ไปประชิดกับแนวของตำรวจที่มีการเตรียมความพร้อม
บริเวณใกล้กับบ้านของนายกรัฐมนตรีได้ค่ะขณะที่เมื่อเวลาประมาณสักยี่สิบนาฬิกานะคะ
ก็เริ่มที่จะมีการเผายางสองจุดค่ะที่บริเวณใต้ทางด่วนดินแดง
แล้วก็ตรง สวนหย่อมที่จะมุ่งหน้าไปถนนวิภาวดีค่ะแต่ว่าก็ไม่มีเหตุการณ์
รุนแรงอะไรเกิดขึ้นค่ะหลังจากนั้นนะคะทางกลุ่ม ทะลุแก๊สค่ะ
ก็ได้เริ่มมีการจุดประทัดบริเวณใต้แยกดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทำให้รถยนต์ที่จะมุ่งหน้ามาทางแยกดินแดงก็ไม่สามารถที่จะสัญจรได้ในช่วงหนึ่งนะคะ
แต่ว่าการปัดจุดประทัดของกลุ่มทะลุแก๊สก็จุดในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
ไม่มีการออกมาปฏิบัติ ในการปะทะกันกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
โดยเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีค่ะก่อนที่จะมีการเคอร์ฟิลล์สี่นาทีค่ะ
ตำรวจก็ใช้วิธีการนั่งรถกระบะนะคะเคลื่อนที่จู่โจมเร็วมาทางถนน
ที่มาจากอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะประชิดมา จู่โจมกับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแยกดินแดงค่ะ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมแตกฮือแล้วก็กระจัดกระจาย ไปโดยรอบค่ะซึ่งวันนี้นะคะ
ทางตำรวจเนี่ยได้มีการจับกลุ่มกลุ่มทะลุแก๊สนะคะได้ทั้งหมดสามคนค่ะ
ซึ่งก็เป็นเยาวชนทั้งหมดนะคะแล้วก็ได้ส่งตัวเพื่อที่จะไปตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีค่ะ
ส่วนบรรยากาศณตอนนี้นะคะจะเห็นว่าที่แยกดินแดงเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่มีความสงบเรียบร้อยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงของการเคอร์ฟิลล์คือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
วันนี้นะคะเหตุการณ์ในช่วงตลอดสี่ชั่วโมงที่แยกดินแดงก็ถือว่าไม่มีเหตุการณ์การปะทะกันนะคะ
ไม่มีการใช้แก๊สน้ำตานะคะเพียงแต่ว่าช่วงหนึ่งนะคะที่ทางกลุ่มทะลุแก๊ส ได้รวมตัวกัน
ตำรวจก็มีการยิงกระสุนยางเท่านั้นค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สที่แยกดินแดงค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากแยกดินแดงค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสิริวัลและทีมข่าวด้วยค่ะ
ตรงนี้เขาจะใช้ชื่อกลุ่มทะลุแก๊ส นะ อ่าท่านผู้ชมครับไปดูจัง ใช่ ค่ะ